เปลืองแปลว่าเรามีการใช้ถูกไหมคะคุณ
แต่ถ้าเกิดพูดถึงบ้านร้างคุณชนะเคยไปบ้านร้างมา
บ้านร้างคือบ้านที่ไม่มีคนอยู่ใช่ไหมคุณผู้ชม
แปลว่ามันจะต้องไม่มีการใช้น้ำใช้ไฟ
แต่บ้านหลังนี้ล่ะคะเป็นบ้านร้าง
แต่ทำไมมีการใช้น้ำใช้ไฟแล้วใครเป็นคนมาใช้ล่ะเนี่ย

จริงนะมันน่ากลัวตรงดนตรีไทยนี่แหละ

อื่นก็ไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก
แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังคือบ้านหลังนี้ปล่อยร้างค่ะ
แต่ว่ามีการใช้ไฟฟ้าคุณดูสิคะ

ไม่รู้แล้วไม่อยากคิดแล้วคิดไม่ออก

แอบคิดไหม เออเนอะ เออ
เขาก็จดอยู่ในโซนอำเภอวิเศษชายชาญถึงอำเภอสามโก้จังหวัดอ่างทอง
แล้วพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ลงไปในติ๊กต๊อกนะคุณ
ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ต่างนานาเยอะแยะมากมาย
บางคนบอกว่าไม่เชื่อหรอกว่าเป็นบ้านร้าง
เพราะว่าถ้าเป็นบ้านล้างจริง มันจะสะอาดพามพาม
หมายถึงว่าล้างเช็ดถูบ้าเหรอหมายถึงหมายถึงว่าบ้านร้าง
รกร้าง คนละล้างกันเนอะ อันนี้อันนี้ไม่ใช่ฉันนะคะคุณอันนี้ชาวเน็ตนะคะ
คุณคุณจะมามองหน้าดิฉันแบบนี้ไม่ได้
บางคนเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดไม่จ่ายค่าไฟสักสามเดือนเนี่ย
ไฟน่าจะโดนตัดและโดนถอดมิเตอร์ถูกไหม

ซึ่งเจ้าของคลิปก็ตอบกลับไปบอกว่า ก็เขามาจ่ายทุกเดือนนะครับ
อ้าวแล้วใครมาจ่าย ใครมาจ่าย ใครอะ
คือเขาไม่เคยปล่อยให้ไฟโดนตัดหลายคนก็สงสัยว่าเฮ้ยใคร
ซึ่งตัวพี่เขาเองไม่รู้หรอกค่ะว่าใครมาจ่ายคุณนึกออกไหม
แต่พี่เขารู้ว่าบ้านหลังนี้จ่ายค่าไฟโดยการหักผ่านธนาคาร
เอาเป็นว่าดิฉันคิดว่า หากผ่านบัญชีแปลว่าบ้านหลังนี้มีเจ้าของละกัน
แต่มีการใช้ไฟไหม
ไม่รู้ เพราะดูคุณคุณมองเข้าไปในบ้านหลังนี้ ไม่รู้
คุณคิดว่าเขาจะเปิดอะไรทีวีเหรอเปิดตู้เย็นเหรอ
อะไรอะจะเปิดอะไรทิ้งไว้อะ เปิดอะไรเปิดไฟ เปิดอะไร
ไม่รู้คิดไม่ถูกเอาจริง เออไม่รู้เอาเป็นว่า
เดี๋ยวถ้ารู้จะมาอัปเดตให้ฟังแล้วกันว่าตกลงบ้านนี้มีเจ้าของไหม
แล้วไฟที่มันมีมิเตอร์ขึ้นมันเกิดจากอะไร
ใจคอไม่ค่อยดีเลย ต้นสายปลายเหตุแหละ
เอาจริงนะบ้านไม่มีคนอยู่ยังจ่ายค่าไฟ
บ้านมีคนอยู่ค่าไฟทำไมไม่จ่าย
คุณชนะคุณมีปัญหาอีกแล้วนะเอาเคลียร์ด้วยค่าไฟค่าเน็ต
ค่า ต่อการศึกษา วันก่อนก็แฉว่าผมไม่จ่ายค่าเน็ต
วันนี้ก็มาแฉว่าผมไม่จ่ายค่าไฟ เอาล่ะเอาล่ะ
เรื่อง เครียดปล่อยผ่านไป ก่อนแล้วค่อยไปจัดการนะมาดู ทำงานค่ะ